คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
ชนรถจักรยานยนต์แล้วก็ยังไหลทับอยู่นะ
พยายามที่จะไปเรียกคนที่ขับรถคันนี้ไม่ยอมลงมาด้วย
แล้วก็โอ้โหพยายามจะหนีไปชนรถอีกคันนึงไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แค่ร้อยเมตรอะนะคะเบื้องต้นคนที่ขับรถไปชนเขาเนี่ย
คล้ายเมามีอาการคล้ายคนเมา คลิปนี้นะคะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อธนัท
มีกุศลเขาโพสต์เอาไว้นะคะทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยไปหาข้อมูลให้เพิ่มเติมค่ะ
คุณผู้ชมคะไปคุยกับนายถาวรแดงประเสริฐ
เขาขายโดนัทอยู่ที่สี่แยกนี้นะคะนี่ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ตอนสิบโมงเช้าตอนนั้นรถจอดติดไฟแดงอยู่จู่รถเก่งคันนี้ไหลไปชนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านหน้า
แล้วก็ไม่ยอมลงมาดูขับรถหนีด้วยไปชนรถอีกคันที่จอดอยู่บนทางเท้าด้วย
รถเขาไหลมาจากข้างบนเหมือนกับเขาเบรกไม่อยู่ คือไม่ทราบว่าเขาจะเบรกเบรกหรือเปล่า อะไรเบรกไม่อยู่
แล้วมีมอไซค์อยู่ข้างหน้า รถเขาก็ไหลดันดันมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆจนมอเตอร์ไซค์ล้มอ่า อ่า
ล้มแล้วคนกระโดดออกไปข้างนอก อืม
อย่างที่นายถาวรบอกเนี่ยนะคะ คือไม่รู้ว่าเขาเบรกไม่อยู่หรืออะไรอย่างไร
แต่สุดท้ายถ้าคุณไปชนรถคันอื่นเขา คุณก็ต้องลงมาพูดคุยเจรจาแล้วก็รับผิดชอบ
ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่ นี่นะคะ
ปัญหาคือตรงหนีนี่แหละ นี่ค่ะไปชนอีกคันนึงเห็นไหมคะ
ที่อยู่บนทางเท้าแบบนี้ค่ะนี่ค่ะนี่คืออีกมุมหนึ่ง
นี่ก็คือสองคันที่ได้รับความเสียหายรถจักรยานยนต์กับรถฟอร์จูเนอร์